คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันนะคะเป็นปฏิบัติการของตำรวจเมืองกาฬสินธุ์
หลังจากถูกพ่อเนี่ยเมานะเมาแล้วก็เอามีดไปจี้คอลูก
แล้วก็จับลูกเป็นตัวประกันนะคะสาเหตุเนี่ยนะพ่อบอกว่า
มาจากทะเลาะกับภรรยาก็เลยมาก่อเหตุ

ลงกับลูกสุดท้ายตำรวจช่วยเหลือได้เนี่ย

นี่คือยื้อยุดกันแบบน้องตัวลอยกลางอากาศนะคะ

คุณสร้างความทรงจำอะไรให้กับลูก

มากเลยนะคะอันนี้เป็นช่วงที่ตำรวจเข้าไปแย่งเด็กออกมาจากพ่อได้สำเร็จค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหลังโรงงานแป้งมันสัมปะหลังอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมเจรจา
ชายคนนี้อยู่นานเลยค่ะอุ้มลูกสาวสี่ขวบเนี่ย
แล้วก็ถืออาวุธมีดจี้ตัวลูกนะคะจี้ลูกจี้ลูกเป็นตัวประกัน
เพราะว่าไปทะเลาะกับภรรยามาเบื้องต้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ให้ภรรยาเข้ามาพูดคุยมาเกลี้ยกล่อมด้วย
จนกระทั่งชายคนนี้ยอมวางมีดสบโอกาสเจ้าหน้าที่เข้าช้าตัวเลยค่ะ
ช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะจากนั้นชายคนนี้ก็พยายามวิ่งหลบหนีไปตามป่าหญ้า
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตามควบคุมตัวเอาไว้ได้ก่อนนำตัวชายคนนี้พร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกสาว
ไปพูดคุยกันต่อที่โรงพักเมืองกาฬสินธุ์ค่ะคือเบื้องต้นทราบว่าชายคนนี้มักจะมีปากเสียง
ทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำเลยเพราะว่าดื่มสุราแล้วก็เมาไม้ทุกวัน
แต่เมื่อวานนี้ทั้งคู่มีปากเสียงกันรุนแรงสามีถึงขั้นทำร้ายร่างกายภรรยาก่อนนะ
ทำร้ายร่างกายภรรยาก่อนแล้วก็อุ้มลูกสาวพร้อมกับถือมีดเดินหนีออกมาจากบ้าน
ทีนี้เพื่อนบ้านเนี่ยมาเห็นพอดีค่ะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปช่วยเหลือได้ทันนะคะ
โชคดีนะเจ้าหน้าที่ไปเห็นเหตุการณ์แล้วก็ช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เห็นหลายเคสเหมือนกันนะคะที่พ่อแท้เนี่ยเอาลูกเป็นประกัน
ไม่ว่าจะทะเลาะกับภรรยาหรือว่ามีเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าบอกว่ารักลูกจริงอย่าทำแบบนั้นนะคะ